คดีนี้กันต่อที่สลดใจจริงที่พ่อตามไปยิงลูก
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
อันนี้คือภาพที่เกิดเหตุนะฮะ มาดูนะครับนี่ฮะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดสองมุมด้วยกัน
เป็นช่วงที่นายอนุชาธีระนรเศษอายุห้าสิบปีผู้ก่อเหตุ
นี่ครับที่เราชี้ให้ดูรถคันนี้ขับออกจากบ้านพักในพื้นที่ตะบนเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
เวลาประมาณหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีคือเวลาในกล้องมันจะห่างจากเวลาจริงห้าสิบห้านาทีนะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าไปที่โรงเรียนชนราษฎรอำรุงนะครับใช้ปืนเก้ามิลลิเมตร
ยิงลูกชายอายุสิบสามปีเสียชีวิตทั้งชุดนักเรียนนะฮะตอนที่น้องเนี่ยรอไปมอบตัวเข้าเรียนชั้นมหนึ่ง
จากนั้นนายอนุชาก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนะครับเดินตามไปยิงนางอาริสรา อายุสี่สิบเก้าปีภรรยา
เข้าที่ลำตัวหลายนัดเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสฮะ
จากนั้นนายอนุชาก็ใช้ปืนกระบอกนั้นแหละยิงตัวเองเสียชีวิตในโรงเรียนชนราษฎรอำรุงจังหวัดชลบุรี
นะครับเหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับ
วันนี้นะครับคุณเลิฟครับระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าและบรรยากาศที่โรงเรียนตรงจุดเกิดเหตุเลย
พบว่าบรรยากาศวันนี้ก็ยังมีผู้ปกครองนะครับพานักเรียนมามอบตัวกันตามปกติแน่นอนครับ
ยังมีการพูดถึงเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นตรงบริเวณที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็มีการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้ปกครองก็ต่างพูดกันนะบอกว่าแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ที่เกิดเหตุร้ายขึ้นนะครับ
ทุกคนต่างบอกว่าเสียดายอนาคตของเด็กคนนี้จริงก็คือน้องที่เสียชีวิตนะฮะ
ทั้งเป็นเด็กดีแล้วก็เรียนเก่ง
ต่อมาทีมข่าวนะครับไปตรวจสอบต่อที่บ้านนายอนุชาคนก่อเหตุ
ว่าบ้านยังปิดเงียบนะฮะ สอบถามนายกรจันเล็กอายุสี่สิบห้าปี
คนนี้เป็นเพื่อนบ้านให้ข้อมูลบอกว่าเจอหน้าคุณอนุชาคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ครั้งสุดท้ายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ตอนนั้นคุณอนุชาเขาปั่นจักรยานออกจากบ้านนะ
ก็ยังการทักทายกันปกติ สังเกตสีหน้าก็ไม่เห็นได้เคร่งเครียดอะไร
พอมารู้ข่าวแบบนี้ตกใจครับไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้
ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมีสัญญาณบอกเหตุอะไรมาก่อนก็มีเสียงทะเลาะกันบ้างล่ะ
ผัวกับเมียลิ้นกับฟันฟังพี่เขาเล่าหน่อยฮะ
ทะเลาะกันในบ้าน แค่นั้นเนี่ย
เคยเคยได้ยินเสียงแบบค่อนข้างรุนแรงไหมมีไหม
ด่ากันเลยตะเบงเสียงอะ
แต่ไม่ได้ไม่ไม่ทราบว่าทำร้ายแบบ
แล้วก็หายไปนานนะทะเลาะครั้งนั้นเลยก็หายไปนาน
กี่นานเท่าไหร่ได้คะพี่ที่ โอ้โห

ขณะที่นางสุพรโสธิวันเป็นเพื่อนบ้านอีกคนนะเล่าบ้างบอกว่า
ช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมมีผู้หญิงสองคนเข้ามาที่บ้าน
คาดว่าน่าจะเป็นญาติแหละดูท่าทางรีบร้อนเหลือเกินและสีหน้าเคร่งเครียดด้วย
ไม่มีโอกาสได้พูดคุยส่วนภรรยาของผู้ก่อเหตุก่อนหน้านี้นะ
ก็ไม่เคยมาคุยหรือปรับทุกข์อะไรให้ฟัง
แม่ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้เลยเธอบอก
คุณผู้ชมจำได้ไหมบ้านนี้เขามีลูกสามคนนะ
น้องผู้ชายคนสุดท้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ส่วนมีพี่สาว อีกสองคนนะ
ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปฮะ ติดต่อไปเธอปฏิเสธการให้ข่าว
บอกเพียงว่าขณะนี้นางอริสราแม่ของเธอ
อาการยังต้องรอให้หมอ
ได้รายงานรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นยังให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้
ทั้งหมดเนี่ยได้ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
ส่วนเรื่องรถเช่าที่นายอนุชาเช่ามาตำรวจก็ตรวจสอบแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติ
คนที่เอารถเช่าไปส่งก็บอกว่านายอนุชาก็พูดจาดีนะ
แล้วก็จ่ายเงินค่าเช่าครบตามจำนวนนะครับ
คุณผู้ชมครับคดีนี้ท่านผู้กำกับการสพเมืองชนบุรีเนี่ย
บอกว่าคดีไม่มีอะไรซับซ้อน
ลูกสาวคนโตนะฮะก็ให้ปากคำว่าพ่อกับแม่ระแวงกันไปเอง
คิดว่าอีกฝ่ายก็จะมีคนอื่นทะเลาะกันมาตลอด
แต่ความจริงไม่มีใครนอกใจใคร
เรื่องนี้เป็นคดีไปแล้วนะฮะแต่ผู้เสียแต่ผู้ต้องหาก็เสียชีวิตไปแล้ว

หลังจากนี้ครอบครัวก็จะดำเนินการเรื่องการประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ